สองคนย่องเข้ามากลางดึกขโมยรถจักรยานยนต์
ที่จอดไว้หน้าบ้านคือเจ้าของเองเนี่ยเจ็บใจมาก
มันผ่อนหลายปีนะจะบอกให้
เพิ่งหมดหมาดสดร้อน
แต่แกมาขโมยไปซะได้

นี่ฮะกล้องวงจรปิดช่วงเวลาตีหนึ่งยี่สิบสี่นาที
คนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นอยู่สองคนขี่รถจักรยานยนต์
ขี่แล้วก็ซ้อนกันมาจากทางอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ
จอดรถบริเวณสาราบริมทางซึ่งอยู่ริมถนนตรงข้ามร้านที่เกิดเหตุ
จากนั้นคนร้ายสองคนเดินมาบริเวณหน้าบ้าน
แล้วก็ด้อมมองวนไปเวียนมาแบบนี้เดินมาดูรถจักรยานยนต์เป้าหมาย
ก่อนจะออกไปรอบหนึ่งเหมือนไปซุบซิบวางแผนกันก่อน
จากนั้นเวลาตีหนึ่งสี่สิบสี่นาทีผ่านไปสักประมาณ สิบห้า นาที
คนร้ายสองคนก็เดินย้อนกลับมาแล้วก็ช่วยกันเลยคุณ
ยกล้อหน้าของรถเนื่องจากรถจักรยานยนต์ล็อกคอไว้นะฮะ
ก็ยกล้อหน้าขึ้นนิดนึงที่เหลือมันก็เข็นได้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เข็นหายไปกับความมืดและสายฝนนี่ขยับยิกนิดนึง
เองเองยกหน้าสิเดี๋ยวยกหน้านิดนึง
แล้วเดี๋ยวพวกเราก็เข็นออกไปเรามีสองคนเออมันแรงพอนะฮะ
คนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุ ยี่สิบ นาที
ตั้งแต่ดูลาดลาวจนก่อเหตุสำเร็จเนี่ยนะครับ
หากใครพบเห็นหรือว่าแจ้งเบาะแส
ก็รบกวนเพื่อนในโซเชียลหน่อยนะครับ

ด้านหน้าเปิดเป็นร้านประดับยนต์นะครับ
ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายน่านห้วยโกน

ตื่นมาเปิดประตูหน้าบ้านตั้งแต่เช้า
อันนี้เล่าให้ฟังนะพอไม่เจอรถจักรยานยนต์

ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นภาพชัดเจนเลย
อย่างที่บอกตอนนี้เหลือแจกกุญแจ
คันนี้ซื้อเงินผ่อนมาได้สองปี
ผ่อนหมดหมดไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ตอนนี้ทิ้งไว้แต่กุญแจนะฮะ

มาเปิดประตู มาเห็นรถไม่มี
ผมก็เลยบอกว่า ถามเมียว่า
รถไปไหนให้ใครไหมแค่นั้นแหละ

ถามว่าใครใครไปมั้ง มามี

๓เดือนบ้าง

ตอนนี้เหลือแต่กุญแจ อ่าแล้วกุญแจ
พี่เขากุมขมับเลยเหลือแต่กุญแจ

เดี๋ยวตำรวจกำลังทำงานอยู่ในการตามล่าโจรสองคนนี้นะครับ